มาดูผู้ชายคนนี้นะขี่รถจักรยานยนต์ข้ามจังหวัดจากชุมพรมาสุราชนะคุณ
ตามทางเขาก็แวะไปวัดวัดหนึ่งแล้ว
ไปทำอะไรรู้ไหมคุณไม่ได้ไปไหว้พระนะ
ไปขโมยเงินวัดนั้นมาทีนี้ก็ขี่มาอีกวัดหนึ่ง
มาอีกวัดก็ไม่ได้มาไหว้พระเหมือนกัน
แต่มาขโมยท้ายที่สุดโดนพระเนรล้อมจับไว้ได้นะฮะ
ยังไงล่ะนี่พระเนรมาล้อมเองเลยนะคุณนะ
แล้วก็แจ้งตำรวจนะฮะให้ตำรวจมาจับกลุ่มซะหน่อยนะฮะ
ทีนี้พอเจ้าหน้าที่มาเจ้าหน้าที่ก็บอกอยู่เฉย
นั่งลงนั่งลงสักพักคุณโอ้ยเขานอนหงายชิว
ให้เจ้าหน้าที่เห็นเลยบอกว่าให้อยู่เฉยใช่ไหม
ได้เดี๋ยวผมนอนหงายตรงนี้ซะเลยนะฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเหตุนี่คุณดูสินอนหงายสบายเลย
เอาแขนหนุนคอแม่ชิวจริงนะฮะ
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในวัดศรีพนมพระรารามหมู่สี่
ตำบลประสงค์อำเภอท่าชนะจังหวัดสุราธานี
ผู้ชายคนนี้เป็นใครมาจากไหน
ตอนที่อยู่ที่วัดเนี่ยอาการมึนเมาเหมือนกันนะ
ส่วนของกลางที่ตำรวจไปตรวจค้นในร่างกายของเขา
เป็นเงินชนิดเหรียญห้าบาทสิบบาทอยู่ในย่ามคุณ
เอาออกมาเรียงแบบนี้ได้หลายบาทเหมือนกันเกือบ หนึ่งพัน นะฮะ
แล้วก็มีรถจักรยานยนต์อีกหนึ่งคันที่เขาขี่ข้ามจังหวัดมานะครับ
ซึ่งรถคันนี้ไม่ใช่ของผม ผมไปขโมยมาเหมือนกัน
เมื่อขี่มาเรื่อยน้ำมันรถมันหมดเงินก็ไม่มีเอาไงดีนะ
ก็แวะที่วัดแห่งหนึ่งนะครับแล้วก็เข้าไปขโมยเงินมาได้จำนวนหนึ่ง
โดยไม่มีใครจับได้ก็เอาเงินนั้นมาเติมน้ำมัน
พอเติมน้ำมันเสร็จอ้าวขี่ต่อเรื่อยดีกว่า
มาถึงอีกวัดหนึ่งคือวัดที่เกิดเหตุวัดศรีพนมพระราราม
ทีแรกนะเขาบอกแบบนี้คุณจะแวะไปเที่ยวแวะไปพักผ่อนในวัดซะหน่อย
พอเดินเข้าไปในโบสถ์โอ้โหอะไรมันล่อตาล่อใจรู้ไหมคุณ
เงินทำบุญฮะมันอยู่ในพาน มันล่อตาผม
ถ้าใจนิ่งพอคุณจะไม่ทำเลยนะ
ไม่ใจผมไม่นิ่งฮะใจผมคิดว่าเออเงินต้องเป็นของเรา
กายผมก็เลยเดินไปที่นั่นมือผมก็เลยหยิบเงินมา
จังหวะนั้นมีเนรผ่านมาเห็น
เนรก็เลยตะโกนบอกพระรูปอื่นผมก็เลยถูกล้อมจับแบบนั้นนะครับ
เมาเมาราคาทำเองครับ ในการรถราคาไหน

มีครับมีเน้นเน้นครับเน้นเน้นลูกองค์เล็กเน้นครับ ซึ่งก็ทีนี้เน้นเน้นว่าพอเจ้าวัดมาแล้วก็พระเน้นมา ซึ่ง

หัวขโมยรายนี้นะนายเอ็กซ์ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันลักทรัพย

โดยใช้ยานพานะกระทำความผิด
แล้วก็ยานพานะนั้นขโมยมา
ก็ต้องถูกข้อหารักทรัพย์ด้วยนะครับ
ส่งดำเนินคดีต่อไปนะฮะ